ไปดูเรื่องระทึกที่เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งเศษที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดตรังฮะ
มีตำรวจหน่วยสวาสตร์ค่ะหน่วยสวาสตร์ศรีตรังเนี่ยนะคะ
เมาหนักเลยแล้วก็ไปก่อเหตุใช้ปืนพกไล่ยิงนักเที่ยวราตรี
ในเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสอง
ที่ผับชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรังค่ะ สาเหตุว่ากันว่ามีการเขม่นกันที่หน้าผับค่ะ
ที่ตำบลบ้านโพผู้เสียชีวิตคือนายจิตกรคงจันทร์
หรือในขาวเป็นคนสนิทนักการเมืองท้องถิ่นถูกยิงนะคะ
ด้วยปืนพกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตร เสียชีวิตนะคะ
สภาพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด ผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นเพื่อนผู้เสียชีวิตคือ
นายเอกพฤษหรือนายต้อมนะคะถูกยิงที่สะโพกซ้ายและข้อเท้า
แล้วก็มีอีกคนนึงไม่ทราบชื่อนะคะบาดเจ็บเหมือนกัน
ถูกกระสุนลูกหลงเข้าที่ข้อศอกซ้าย
คือจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าในกลุ่มผู้เสียชีวิตสามคน
เขาก็มานั่งดื่มกินกันช่วงเที่ยงคืนนะคะ
จ่าสิบตำรวจชุติพลหน้าแก้วหรือจ่าเบิร์ต
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านหนองเอื้อง
ซึ่งมาช่วยราชการชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
ก็มาดื่มกินกับเพื่อนตำรวจรวมสองนายนะคะ
ก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ของทางร้านก็ล็อกตัวผู้ก่อเหตุแล้วแย่งอาวุธปืนมาได้
ทำให้ผู้ก่อเหตุกับเพื่อนตำรวจด้วยกันวิ่งออกจากร้านแล้วขับรถหลบหนีค่ะ
นางสาวแอนพนักงานเสิร์ฟของร้านบอกว่า
ตำรวจสองนายมานั่งดื่มกินแล้วเมามากคาดว่าดื่มกินมาจากที่อื่นแล้ว
แล้วก็มือยิงเนี่ยถีบเก้าอี้กระเด็นไปโดนผู้ตายทำให้ผู้ตายโมโห
นะคะ อันนี้เราจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมนะ
เก้าอี้ไปโดนผู้ตายผู้ตายก็โมโหลุกขึ้นไปผลักมือยิง
หลังจากนั้นเขาก็เดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสองนาทีนั้นแหละค่ะผู้ก่อเหตุคือจ่าเบิร์ตเนี่ย
ชักปืนแล้วเดินตามประกบหลังแล้วยิงใส่จากด้านหลัง
เสียชีวิตคาที่ค่ะเพื่อนของผู้ตายรีบลุกขึ้นจากโต๊ะไปช่วย
ก็เลยทำให้โดนยิงไปด้วยนะคะตอนนั้นในร้านเนี่ยมีลูกค้านั่งกันอยู่ประมาณยี่สิบโต๊ะ
ก็คงจะเดาภาพนึกออกนะคะว่าจะชุนละมุนกันขนาดไหนค่ะ
คนเดียวค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนผู้ตายอะค่ะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปช่วยตามหลังตอนนั้นคือช่วยไม่ทันแล้วก็ยิงไปแล้วแล้วก็เพื่อนผู้ตายอะค่ะโดนยิงไปด้วย
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งนะคะ
พอช่วงเช้านะคะชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
ตำรวจภูธรจังหวัดตรังกำลังชุดสืบสวนทั้งในและนอกเครื่องแบบ
กว่า ห้าสิบ นายนะคะ ไปปิดล้อมห้องทำงานของหน่วยสวาท ครับ
ซึ่งอยู่ภายในรั้วด้านหลังกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ไปที่นี่เพราะมีเบาะแสว่าจ่าเบิร์ตผู้ก่อเหตุ
หลบหนีเข้ามาเอาอาวุธปืนยาวและเสื้อเกราะของทางราชการค่ะ
ก็เลยต้องมาล้อมที่นี่เอาไว้กว่าห้าสิบนายนะคะ
พอช่วงบ่ายพันตำรวจเอกเชื้อชาติยาวดำ

ไปที่วัดนางหลาดอยู่ที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง
ตรงนี้เป็นที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรม
ศพของนายจิตกรไปคุยกับญาติ
ของผู้เสียชีวิตเรื่องคดีบอกว่าตำรวจได้ทำงานตามพยานหลักฐาน
จะไม่ช่วยเหลือผู้กระทำผิดที่เป็นตำรวจ

ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านายนิพนธ์
ซึ่งเป็นลุงของผู้เสียชีวิตบอกว่าทางญาติเสียใจมากหลายคนยังทำใจไม่ได้
ส่วนเรื่องคดีความก็เชื่อว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมค่ะ เชื่อใจ ไปตามกระบวน ผมให้ความเป็นธรรมครับ อืม มั่นใจในการทำงานตำรวจนะ ไม่คิดว่าเป็นการช่วย
พิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะก็ยังได้เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สำหรับจ่าเบิร์ตผู้ก่อเหตุล่าสุดศาลอนุมัติหมายจับแล้วนะคะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
และล่าสุดก็มีการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่า
และพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในทางสาธารณะค่ะ